ก็มีนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานครับ ประธานที่ปรึกษาจัดการแข่งขันแล้วก็โปรโมเตอร์ผู้จัดคุณจิมมี่นะครับเอกรัฐชัยโชติช่วง
แฟนมวยจีนกว่า สองร้อย คนเนี่ยร่วมชมติดขอบเวทีครับ
ใครชนะก็จะตีตัวเข้ารอบชิงที่จีนปีหน้าทันทีครับ
ถือว่าครบเครื่องคนหนึ่งนะครับก็คิดว่าจะไม่ครบยกนะครับเกมการชกในคู่นี้
แฟนมวยห้ามพลาดครับยิงสดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลา สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ